กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลก
แล้วก็กลายเป็นเรื่องปริศนาด้วยนะคะ
ลูกชายอายุสามสิบหกปีบ้านก็ปลูกติดกัน
ใกล้กันกับพ่อกับแม่แหละค่ะที่จังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สพเชียงแสนนะคะ
ลูกมาหาพ่อกับแม่ตอนเช้า
แต่ปรากฏว่าพ่อกับแม่กลายเป็นศพไปซะแล้วนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าหาตัวคนร้ายอยู่
เพราะผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่าผู้ตายเป็นคนดี
ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะแต่สักประมาณเมื่อสองสามปีก่อน
เคยมีเรื่องปัญหาการ ทางเข้าออกหมู่บ้าน อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะมานานแล้วค่ะ
เป็นเหตุการณ์ตำรวจสพเชียงแสนจังหวัดเชียงรายพร้อมกับทีมแพทย์
ไปตรวจสภาพศพฝ่ายพ่อเนี่ยชื่อว่านายบุญจันทร์สิงห์ฉลาดอายุหกสิบสองปี
ส่วนฝ่ายแม่เนี่ยชื่อว่านางแสงจันทร์สิงห์ฉลาดอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ตรวจสอบพบศพบริเวณบ้านพักของผู้ตายที่บ้านร่องบงหมู่สองตำบลโยนกนะคะ
พบว่าฝ่ายพ่อเนี่ยสภาพศพคือมีผ้าขาวม้าปิดอยู่ที่หน้า
ส่วนฝ่ายแม่นอนเสียชีวิตอยู่ข้างกันใกล้กันนั่นแหละค่ะ
แล้วก็มีกองต้นถั่วกะละมังพลาสติกสีดำสองใบถังน้ำหนึ่งใบ
แล้วก็มานั่งหนึ่งตัววางอยู่ด้วย
การชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นของคุณหมอพบว่าบริเวณลำคอของฝ่ายพ่อคือผู้ตายผู้ชายนายบุญจันทร์เนี่ยนะคะ มีร่องรอยบาดแผลคล้ายกับถูกรัดจนคอเนี่ยหนังถลอกออกมานะคะ
ฝ่ายแม่ก็มีเลือดไหลออกมาที่จากจมูก
ว่าทั้งสองคนเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ในที่เกิดเหตุตำรวจก็พยายามดูแลค่ะว่าเอ๊ะมันมีร่องรอยการต่อสู้หรือเปล่า

ทีนี้ตำรวจไปสอบถามลูกชายของผู้ตายชื่อว่านายธำรงสิงห์ฉลาดอายุ สามสิบหก ปี
เล่าแบบนี้บอกว่าตัวเองอาศัยอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งในหมู่บ้าน
ใกล้กันนั่นแหละค่ะเมื่อวานตอนบ่ายก็ยังแวะมาหาพ่อแม่อยู่ตามปกติค่ะ
พบว่าพ่อแม่กำลังนั่งแกะเมล็ดถั่วเพื่อนำไปตาก
แล้วนั่งคุยกันสักพักหนึ่งตัวเองก็เลยขอตัวกลับบ้าน
จนกระทั่งเช้าวันนี้สักประมาณเกือบเก้าโมงกลับมาหาพ่อกับแม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่กลับมาพบครั้งนี้ พ่อแม่กลายเป็นศพไปแล้วนะคะ
พบว่านอนเสียชีวิตบริเวณกองถั่วที่นั่งแกะกันอยู่
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
อีกหนึ่งคนที่เราไปสอบถามหาข้อมูลแล้วก็หาเบาะแส
ก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สองที่พื้นที่ที่ผู้ตายเสียชีวิต
ชื่อว่านายสุทวนปัญญา ผู้ใหญ่บ้านบอกว่านายบุญจันทร์
แล้วก็นางแสงจันทร์เนี่ยเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครในหมู่บ้าน
แล้วก็ยังเป็นอพปรของหมู่บ้านมีอาชีพเป็นช่างไม้รับจ้าง
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลน่าสนใจ
บอกว่า สักประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ผู้ตายเคยมีเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเรื่องข้อพิพาททางเข้าออกกับบ้านข้างเคียง
ก็เลยเรียกทั้งคู่มาไกลเกลี่ยกันละสองครั้ง
แต่การเสียชีวิตของผู้ตายก็ไม่ทราบว่ามาจากเรื่องอะไรกันแน่
แต่เขาแค่บอกว่ามันมีข้อมูลแบบนี้นะเรื่องอื่นเขาไม่รู้
เพราะทั้งคู่เป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องทะเลาวิวาสกับใคร
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ชัดว่า
ปมการสังหารการเสียชีวิตของผู้ตายทั้งสองคนมาจากเรื่องอะไรกันแน่
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของตำรวจนะคะชุดสืบสวนต้องลงพื้นที่ไปหาเบาะแสของคนร้าย
ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ
ตอนนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ถึงมูลเหตุการตายเนี่ยนะคะ